สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกันไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้อังคารที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ อยู่กับดิฉันเขมสรหนูขาวค่ะ
ดำเนินรายการร่วมกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ อยู่ด้วยกันไปจนถึงสี่ทุ่มสิบนาทีโดยประมาณค่ะ
ครับก็บรรยากาศชื่นมื้นทีเดียวนะฮะชมจากเฮดไลน์เมื่อสักครู่นี้
วันนี้เนี่ยธรรมเนียบรัฐบาลคึกคักเป็นพิเศษนะคะ ข้าราชการก็ ครับ วันนี้เรามี
ไปรอกันเต็มเลยค่ะจนนายกก็ต้องถามว่าไม่ทำงานกันเหรอ
ข้าราชการธรรมเนียบรัฐบาลก็บอกว่ามารอนายกนายกบอกไม่เชื่อรู้นะรู้ทัน
มารออเจ้ากันใช่ไหม คือวันที่มารอนายกยังไม่เยอะเท่านี้ ใช่ค่ะ
วันนี้มาเยอะจริงคือวันนี้ข่าวเราเยอะนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปเร็วหน่อยแต่ว่าก่อนอื่นเอาเรื่องนี้ก่อนเลยกันแล้วกัน
คุณเขียนมาสอนเพราะเป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าวันนี้ธรรมเนียบแทบแตก
ถูกค่ะ ละครดังแห่งพศนี้ครับบุภเพสันนิวาส
วันนี้เดินทางไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันนะครับทั้งผู้จัดแล้วก็นักแสดงนะครับ
ก็ไปกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะไปในกิจกรรมร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์
และสืบสารความเป็นไทยกับละครแห่งปีนี่ ค่ะ นี่ข้าราชการนะ
เลยนะครับที่ตึกบัญชาการธรรมเนียบรัฐบาล
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยนะฮะนี่ครับพอรถตู้ของคณะมาถึงครับ
ชมครับมากันหมดครับวันนี้นักแสดงนำทั้งพี่หมื่นโป๊บธนวัฒน์
แม่หญิงการะเกดเบลล่ารานี

คอนสแตนตินฟอร์คอน
แล้วนี่หมื่นเรืองใช่ไหมปั้นจันท

ซูซี่นะครับซูซี่สุศิรานะครับแม่มะลินะฮะ
แล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือแม่หญิงจันวาดน้องมะปราง

นะครับโอ้โหแล้วดูข้าราชกงข้าราชการนะครับ

ทักกับบรรดาข้าราชการที่มารอตั้งแต่เช้าก่อนเลย
ข้าราชการก็เป็นงานค่ะก็ต้องตอบว่ามารอนายกรัฐมนตรีสิคะ
ถูกต้องครับวันนี้วันอังคารครับประชุมคอรมอ
แต่นายกบอกแหมรู้ทันแหมพวกเธอมารออเจ้านะคะ
แล้ววันนี้ นักแสดงนำไปกันเยอะแต่ท่านนายกถามถึงอีปริกนะคะ

ตัวละครสำคัญอีกคนนึงนี่ เนี่ยค่ะคุณอำภาภูสิทธิ์
เราก็ทำภาพมาให้ท่านเห็นว่านี่ฮะขโมยซีนกับโอ้โหตัวละครเยอะแยะไปหมดนะครับ
ตอนเล่นละครนะฮะคือวันนี้เนี่ยท่านนายกให้เวลากับคณะของบุภเพสันนิวาสนี้
นานถึงชั่วโมงเศษนะคุณเขียนมาสอนนะฮะให้เวลานานมากนะครับ
ก็ได้พูดกับเหล่านักแสดงแล้วก็ผู้จัดนะครับ
บอกว่าเออก็ท่านก็ยอมรับว่าไม่ค่อยได้ดู
เพราะว่าทราบข้อมูลมาก็จากการบอกเล่าแล้วก็ประทับใจ
ก็ไปหาดูย้อนตามยูทูปนะ ดูแล้วก็ประทับใจ
นี่ขนาดท่านไม่ค่อยได้ดูนะโอ้เล่าได้หมด
บอกคนนู้นคนนี้ตัวละครตัวไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ
แล้วก็อยากจะให้ผู้จัดละครไทยผู้สร้างละครไทยเนี่ย
เอาแบบนี้ลักษณะเหมือนกับบุเภสันนิวาสเนี่ย
มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นไทยอาหารงานฝีมือ
เอาไปใส่บ้างก็ได้เพราะหนังต่างประเทศ

หรือว่าถ้าอยากจะสร้างละครเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ย้อนยุค
ไปปรึกษาอาจารย์วิศนุเครืองามรองน้ำมนตรีก็ได้

ใช่นะฮะหนังสือเรื่องข้ามสมุทรเนี่ย
เรื่องนี้ดีมากแล้วก็ใหญ่มาก
อ่านกันแบบนานนะฮะแต่ว่าอ่านแล้วจะดีมากนะครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ท่านนายกก็บอกกับโป๊ปธนวัฒน์พี่หมื่น
ไหนลองตำหนิเบลล่าเหมือนในละครให้ดูหน่อยสิ
พี่หมื่นก็เลยจัดให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าครับ อ่า อ๋อเจ้านี้เป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวาร ไม่เอาการเอางานที่ค้าตัวเป็นคนดีแต่แต่งตัวชม้อยชายตาหน้าขาวน่ารำคาญ เออ อืม เออ
โอ้โหบทยาวเลยนะคะแต่ตอนแรกมองหน้าท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
หน่อยท่านนายกพูดกับเขานู่น
ทีนี้ มีช่วงไฮไลท์ค่ะคุณผู้ ชมค่ะครับ อืม
นายกรัฐมนตรีเนี่ยถามเลยว่า

ตั้งเร็วเนี่ยโป๊ปเบลล่าก็ชี้ไป คุณปั้น ชี้ไปที่ไหนฮะ
จันและทุกคนก็ชี้ไปที่คุณปั้นจันหมดเลยอะค่ะ
นี่หมื่นเรืองหมดเลยเหรอ หมื่นเรืองตอบว่ายังไงลอง

เออเห็นอเจ้าบอกอยากการเลือกตั้งเหรอ อยากเลือกตั้งให้เร็วขึ้นเหรอ คนโน้นเหรอ นู่นครับ ผมรอได้ครับท่าน

ได้ครับได้
เข้าใจเข้าใจว่าเข้าใจว่า เข้าใจว่าต้องเข้าใจ
ว่าต้องตามรถแมพครับ ไวมาก

รืองเหรอ เรือง เดี๋ยว สั่งโบยเลยไหมครับ ปืนเอาปืนเรื่องไปตัดหัว ใหญ่กับปืน
เอาโอเคให้อภัย แต่อาจารย์ถูกว่านะโมจิตคุณก็แล้วกัน มีอะไรต่อ

ชี้ไปคุณปั้นจันเลยคุณปั้นจันตอบเนี่ย
ตอนนั่งรถตู้มาจะคุยกันเรื่องเลือกตั้งอะสิ

นายกลุงตู่หรือเปล่านายกลุงตู่เลยถาม

ผมรอได้ให้เป็นไปตามรถแมพครับนี่นะคะ

ก็มอบของที่ระลึกจากละครให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วย
ของว่างที่ขึ้นชื่อในละครค่ะ

เป็นที่ระลึกด้วยนะคะถ้าใครตามอินสตาแกรม
ของนักแสดงก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็ลงภาพ
เซลฟี่กับท่านนายกรัฐมนตรีกันทั้งนั้นเลยนะคะ
นอกจากนี้วันนี้พิเศษจริงคุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
พานักแสดงขึ้นไปชมห้องประชุมคณะรัฐมนตรี

ไปถึงห้องประชุมคอรมอค่ะ
แล้วก็ให้ดารานำทั้งหกคนแนะนำตัว
ที่ไมโครโฟนที่นั่งนายกรัฐมนตรีด้วยนะ
เนี่ยค่ะคลึกครื้นมากดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะคะ งานที่ค้าตัวไอ้ขนตั้งใจทำงานด้วยนะอเจ้า
ทำไมพูดกับคณะรัฐมนตรีอย่างนี้ อุ๊ยพี่ป๊อบ ไปบอกให้ตั้งใจทำงานนะอ๋อเจ้า
คือในละครเนี่ยเขามีการประชงประชุมกันใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
ก็เป็นแบบบรรยากาศในสมัยก่อนนะสมัยกรุงศรีอยุธยานะ
ยุคพระนารายมหาราชก็เลยพามาดูว่าเออยุคปัจจุบันนี้เขาประชุมกันแบบไหน
ตั้งใจทำงานกันนะอเจ้านี่
ก็ก่อนเดินทางกลับนะครับโป๊บธนวัฒน์ก็ได้เปิดเผยความรู้สึกสั้นนะฮะ
ก็บอกว่านายกก็ขอให้ตั้งใจทำงานกันแล้วก็ฝากทางผู้จัดละครให้ทำละครออกมาดี
ส่งเสริมค่านิยมของไทยแบบนี้แหละดี นี่กว่าจะกลับได้นี่นานนะ ทำเนียบ ค่ะ
แทบแตกวันนี้ นักข่งนักข่าวนี่นะไปรอเซลฟี่กับนักแสดงกันเพียบเลยนะคะ
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ก็เลยมีมติออกมาว่าในช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ย
ก็แต่งตัวให้เหมาะสมดีไหมใส่ชุดไทยกันเลยแบบนี้น่าจะดี
กระทรวงวัฒนธรรมเขาก็เสนอไปนะคะ